โหลดแล้ว โหลดแล้ว โหลดเลย โหลดเลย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
ที่แต่ละปีนะครับจะมีครั้งเดียวเท่านั้นที่จะคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่
มาหึมาขนาดนี้รวบรวมศิลปินสุดยอดมาก
ไผ่พงศธรสาวแย้พี่นางสิริพรอำไพพงศ์
น้องเต่าภูสินคุณต่ายอรไทย โอ้โห เยอะแยะมากมาย
ไม่ได้ตกเขาใช่ไหมลำยองหนองหินห่าว แล้ววันนี้ครับ
เราจะเจอเขาทั้งหมดครับภายในชั่วโมงนี้เราจะอัดอัด
ศิลปินเป็นปลากระป๋องมารวบรวมดูซิว่าแต่ละคนที่เราสัมภาษณ์เข้าไปแล้ว
เราจะมาตามติดกันดูซิว่าชีวิตเขาอัปเดตเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเวลาบรรดาศิลปิน
เขามาอยู่รวมกันเยอะแบบนี้ เขาทำอะไรกินอะไรกันโอ้โห
วันนี้สุดยอดมากกับคอนเสิร์ต เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกทุ่งซุปเปอร์โชว์
มีคอนเซปต์ว่า มันแซ่บกว่า

ไผ่พงศธรมีหนูละดอกอ้อก้านตอง
ก็จะมีส้มตำต่ายอรไทยมีหมกเขียด
สาวแย้มีไก่ย่างเต๋าภูสิน

ก๋วยจั๊บลำยองหนองอินเห่ามีกบ
พี่นางสิริพรอำไพพงศ์มีข้าวเหนียว

ด้านหลังครับนี่เป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับ
เราคาดหวังว่าคืนนี้จะมีคนหลักหมื่นคน
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
อำเภอน้ำยืนและน้ำอะไรยืนได้

อ้าวเจอศิลปินแล้วอ้า
อ้า อ้า อ้า
ท่าทางเขาเรียกนะนาลีลุยไฟ

มาพอดีทานข้าวเลย นะ ทาน ข้าว

พี่จะกินข้าวแฮ่ เดี๋ยวศิลปินอีกท่านมาด้วยครับ มาค่ะ
น้องเต๋ามาเลย มา ค่ะ ค่ะก็จะกินข้าวกับน้องเต๋าอย่างนี้ทุกเย็นเลยค่ะ
เหรอเหรอเหรอนี่ใครเตรียม ให้อะเต๋า อ๋อ นี่ไง เขาเป็นชาววาริน ใช่ ใช่ ค่ะ ปู่กับย่าครับ
เออชาววาริน ครับ เอ้ยไม่ใช่แล้ว ชำ ราบ ใช่ทำลาบเก่งมาก วาริน ชำรา บ
ได้ดูเทปตัวเองป่ะเต๋า เป็นยังไงบ้างดูแล้วครับดู แล้วครับ
ซึ้งมากครับเป็นอะไรที่แบบ ชอบตอนที่อยู่บนรถส้วม ใช่ครับ อ๋อชอบอันไหนชอบตอนไหน อ่า
อุ้ยไปถ่ายรถส้วมไหมเหรอ โอ้ค่ะเขาเขา ทำ ใช่ แมน อูบ้านเขาไง
เขาไม่เอาอุปกรณ์ที่บ้านมาด้วย ไม่ไหวละ
นี่ไปเปิดบ้านเขาอะ ไม่ เต๋าไม่เคยไปสูบส้วมอะไป สูบ ท่อส้วมจ อะ ไม่ เคย

น่าสงสารมาก โอ้โหแบบ ทำไมอะ

ตัวเองน่าสงสารขนาดนี้ เออ
คือใครคืนนี้มาครบเลย

คือมีใครขึ้นก่อน เต๋า ก็มี

ครับผม เต๋า แล้วก็มีพี่ชัยโยแล้วก็มีลำยอง
อ่าอ๋อพี่ชโย ค่ะปกติพี่ชโยมาแล้วนะเพราะพี่ชโยจะมาถึงก่อนศิลปินทุกคนเลยอะค่ะ
มาใหม่ ชโยมา ใหม่ แต่ไม่รู้ว่าพี่เจ

มีป่นปลาด้วย มีพี่ชโย มีลำยอง มีเต๋าขึ้นประมาณนี้ ปลาด้วย ค่ะ ครับ ครับ

พี่นาง พี่นางมีเสียงไหม ค่ะ มีนะคะพี่นาง เสียงคอพี่นางค่ะยังเหมือนเดิม อ๋อ อ๋อ

ก็จะไล่กันแบบนี้ ใครขึ้นคนสุดท้ายไผ่ ค่ะ

ประมาณเที่ยงคืนเนาะแต่ว่าลำยอง กับเต่าลำยองกับเต่าก็จะขึ้นช่วง

พวกเราก็ดีใจผมนะศิลปินใหม่หน่อยก็ขึ้นในศิลป์ใหญ่ด้วย

ลำยองด้วยค่ะ คือเป็นยังไงเป็น
ก็เพราะเราเพิ่งมีซิงเกิลกัน เออ ใช่ใช่ครับ
แล้วพอคือคอนเสิร์ต เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเขาจัดเป็นแบบเงี้ย อ้าวรถใครล่ะ เต่ารถเต่าอะ รถผมเอง ครับรถผมเอง ขอโทษครับ ซึ่ง
เป็นการรวบรวมบางคนชอบสตริงก็สตริงไปเลย
ครับ อยากลูกทุ่งมา สวัสดีค่ะโมเดลลิ่ง

มีวันนี้มีก๋วยจั๊บไหมครับ
มา มีก๋วยจั๊บไหมครับ ข้างในมี

คุณย่าขอกินอาหารคุณย่าหน่อยนะครับ
ประจำปีที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ในฐานะนักร้องลูกทุ่งได้ขึ้นมาแจมกับรุ่นใหญ่ขนาดนี้
เรา เรากำลังแบบเป็นหน้าใหม่แต่เรามาแจมกับรุ่นใหญ่ เรารู้สึกยังไงครับ ครับ

พูดไม่ออกเลยนะเพราะว่า ปกติก็เคยดูนะคะ เออ

จากคนดูก็ไม่คิดว่าจะแบบได้มาขึ้นเหยียบบนเวทีแบบอันทรงเกียรติ
พูดง่ายๆเลยเพราะว่าเป็น คอนเสิร์ตที่ใหญ่มากเออ
เพราะไม่คิดว่า ศิลปินเล็กๆอ่าเพิ่งมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแค่ซิงเกิลเดียว

พอได้ยินข่าวเขาว่าถ้าศิลปินไม่มีกระแสก็จะไม่ได้ขึ้นนะ ใช่ ถือ

ก็ถือว่าคอนเสิร์ตนี้ถือการันตีความสามารถ
ยิ่งใหญ่ ภูมิใจตัวเองไหมครับ? ค่ะใช่
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจมาก เนาะเนาะ

ครับก็คือจริงๆแล้วผมเป็นศิลปินหน้าใหม่นะครับ
ก็ตื่นเต้นนะครับแต่ว่าโชคดีที่ ได้รับการดูแลที่อบอุ่นมากๆ

นี่คือเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องจริงๆ

พี่นกกินยังดี เรียกเอาของอาหารการกินมารวมกัน
ไม่ใช่เฉพาะรอบนี้นะครับ อีก สอง ชั่วโมงเดี๋ยวก็จะมีอีกครับ

ในมุมมองศิลปินก็คือเป็นเวทีใหญ่ใช่ป่ะ แล้วยาวห้าเดือนน่ะ เวทีใหญ่ ใช่
นั่นหมายถึงจำนวนแฟนคลับที่เราไปได้มีโอกาสไปโชว์
เพราะงานแบบนี้มันเหมือนกับเราได้ตอบแทนแฟนคลับของเรา
เราได้แฟนคลับเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เราได้เรียกได้ว่ามันเหมือน เรามีการันตีแน่นอน ห้า เดือนนะ ใช่ใช่
ยอด
มาดูฝ่ายเสียกันบ้างสวัสดีครับ
ขออนุญาตครับพี่เข้าไปหน่อยนะครับ

เวลาตอนนี้ทุกคนกำลังทำหน้าที่ตัวเองอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวก็จะซ้อมสาววงก็จะซ้อมประมาณอีกไม่เกิน๒๐นาที
จริงแล้วถ้าเกิดพูดถึงความสำคัญนี่
ถ้าเกิดเรื่องของเสียงเรื่องของ sound นี่มีผลอันดับต้นๆเลย
เพราะว่าคนมีความสุขจากการฟัง

เราต้องแน่นอนยังไงครับระบบเราเตรียม
คือระบบสำหรับคอนเสิร์ตนี้ยิ่งใหญ่สำหรับพี่ยังไงครับ
ผมว่ามันเป็น เราเราประเมินคนไว้ประมาณ
หลักเกือบเกือบหมื่นคนนะ ที่เราใจเราคิดนะ อ่าฮะอ่
ระบบเรารองรับได้ครับ ครับอ่า
เรียกได้ว่าพอคนหมื่นคนมาจะได้ฟังครบทุกเม็ดเหมือนกัน

สิ่งที่พี่สนใจคืออะไรครับงานนี้
คอนเสิร์ตเราไปทางทำเกี่ยวกับวัฒนธรรมอีสาน
มันม่วนแซ่บคือกลิ่นกลิ่นอารมณ์เพลงแล้วก็เรื่องราวความเป็นดนตรีทางภาคอีสาน

ก็เป็นรูปภาพนะครับ อ่านี่ภาพ อ่าฮะ
โอ้ พี่เชิญนะครับ น้องๆเอามาผมพี่จะไม่ลบ ได้ครับ
อ๋อต้องมีภาพ

ภาพก็เหมือนมีถ่ายทอดด้วยมีกล้องครับ

นี่ครับ น้องต้นนะ

นี่คืออุปกรณ์ที่เราไปคือมันต้องลุยหลายที่ใช่ไหมต้น
ใช่ครับไปทุกวันเลยช่วงนี้
มันต้องมีชำรุดเสียบ้างไป ต่างจังหวัด ใช่ครับ

เจอบ่อยๆก็พวกหัวสัญญาณสายมันมีปัญหา

แต่ก็สามารถพอไม่รู้ว่าที่มาจะยังไงมันจะมีปัญหายังไง

เออมันมันเท่ตรงนี้แหละ